แล้วก็มีงานเลี้ยงด้วยทีเดียวเลยนะถือว่าเป็นการปิดซีซั่นแบบสมบูรณ์แบบนะครับให้สื่อมวลชนได้สนุกสนานกัน
แล้วก็มีการสรุปผลงานต่างในรอบปีของสมาคมกีฬาฟุตบอล
แล้วก็มีการที่จะเปิดตัวโลโก้ใหม่ด้วยนะครับของทีมชาติไทยเนี่ยนะครับ
พูดรางวัลก่อนรางวัลน่าสนใจที่จะมีการมอบกัน
นั่นคือรางวัลสโมสรฟุตบอลที่มีการพัฒนายอดเยี่ยม
ก็จะพิจารณาจากผลงานของทีมแล้วก็การบริหารจัดการของสโมสร

นี่คือสามทีมหัวแถวที่พัฒนาการในการเปลี่ยนแปลงสโมสร
เกิดขึ้นในทุกปีแล้วก็ก้าวเข้าสู่ระดับสากลเข้าไปทุกขณะแล้ว

อีกหนึ่งรางวัลผู้ฝึกสอนทีมชายยอดเยี่ยมนะครับที่เข้าชิงเนี่ย
ผู้ที่เข้าชิงรางวัลก็มีทิศิพันธ์พ่วงจันทร์จากเชียงรายยูไนเต็ดนะครับ

ครับล่าสุดก็มีข่าวทีมงานบอกมาใช่ไหม
ใช่บอกว่าโอ้โหเซ็นสัญญาเป็นที่เรียบร้อย
ที่จะย้ายไปเล่นในศึกเจลีกลีกสูงสุดของญี่ปุ่นกับฮิโรชิมาซานเฟรเช่
ก็เป็นสัญญายืมตัวนะครับเดี๋ยวรายละเอียดติดตามกันอีกครั้งแล้วกันนะครับ
แต่ที่แน่เนี่ยคือร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วว่าย้ายไปแน่นอนนะครับ
ส่วนรางวัลนักเตะต่างชาติยอดเยี่ยมนะครับ
ผู้ที่เข้าชิงในสาขานี้ก็ประกอบไปด้วย
แต่ตอนนี้ย้ายทีมแล้วนะเดี๋ยวมาดูว่าย้ายไปทีมไหนนะครับ

รวมไปถึงเดียโกหลุยซานโตของบุรีรำนะครับ
ส่วนรางวัลนะครับ ฟุตบอลเยาวชนยอดเยี่ยมนะครับ
นักกีฬาที่เข้าชิงรางวัลก็มีสุปโชคสารชาติของบุรีรำนะครับ
ฟุตซอลชายยอดเยี่ยมที่เข้าชิงรางวัล

มัติอุสมานมูซาของแบงคอกบีทีเอสนะครับ
ขณะเดียวกันนะครับสมาคมกีฬาฟุตบอลก็เตรียมเปิดตัวโลโก้ใหม่ของทีมชาติไทยในทุกชุดนะครับ
ขณะนี้บอกเลยว่ามีการเผยแพร่ที่แพร่หลายในโลกโซเชียล
แต่ก็ต้องรอดูในคืนนี้ครับว่าจะใช่เจ้าตัวโลโก้นี้ไหม
ที่ในโลกโซเชียลเขาแชร์กันเป็นจำนวนมากนี่แหละตามนี้เลยในภาพเนี่ยนะครับ
เดี๋ยวต้องดูการยืนยันในค่ำคืนนี้นะครับ
ส่วนความเคลื่อนไหวตลาดซื้อขายนักเตะไทยลีกล่าสุดนะครับ
โมสรการท่าเรือเอฟซีครับก็ปิดดิวนี้แล้วนะครับ
คว้าตัวดากันบอสโควิชนะครับ
ฤดูการที่ผ่านมาครับจากแบงคอกยูไนเต็ดนะครับ

ก็คาดกันว่าดาแกนนั้นก็จะได้รับค่าเหนื่อย
มากกว่าที่รับอยู่กับแบงคอกยูไนเต็ดถึงสองเท่าตัวนะครับ
ทุ่มทุนมหาศาลเลยสำหรับท่าเรือในฤดูการที่กำลังจะถึงนี้
ก็ต้องมีอย่างน้อยก็ต้องมีสองล้านค่าเหนื่อยนะครับ

แต่แน่นอนนะครับก็ต้องดูว่าการย้ายทีมใหม่
มันไม่ได้การันตีว่าจะยิงเท่าเดิมนะครับ

ต้องดูว่าจะเป็นอย่างไรนะ
ยังไม่หยุดเป็นเท่านี้ห้ากุมภาพันธ์นะครับก็จะปิดตลาดซื้อขาย
แล้วก็วันที่เก้ากุมภาพันธ์ก็คือเปิดระดูการไทยลีก
ติดตามกันได้นะครับตลาดซื้อขายก็ยังคงเข้มข้นแน่นอน